มีโชเฟอร์ขับรถสิบล้อเขาชอบนอนในรถ

เมื่อคืนนี้เขาก็นอนในรถเหมือนกับทุกคืนที่ผ่านมานี่แหละ
เพื่อนรุ่นน้องไปเห็นทำไมคืนนี้เขานอนแล้วไม่ปิดประตูรถล่ะ
ยุงจะกัดเข้าไปดูใกล้ส่องไฟกะว่าจะปิดประตูรถให้
โชเฟอร์สิบล้อนอนตายอยู่ข้างล่างครับ
คว่ำหน้าแล้วหัวแตกเลือดอาบ
ไม่รู้ว่าตายตรงนี้ได้ยังไงแล้วทำไมหัวแตกได้ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ภายในลานจอดรถครับ
ข้างวัดเกิดการอุดมอำเภอคลองหลวงที่ปฐุมธานี
พบศพนายชัยนรงค์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พื้นเพลเป็นคนอุดรธานีครับ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างรถสิบล้อ
ที่หัวของผู้ตายพบว่ามีรอยแตกยาวประมาณหกเซนติเมตร
แผลลึกประมาณสักครึ่งเซนครับ
สวมกางเกงขาสั้นสีเทาสวมเสื้อกล้ามสีเทาครับ
คนที่ไปเจอศพคนแรกเนี่ยเป็นรุ่นน้องผู้ตายครับ
เป็นคนขับรถเครนชื่อว่านายนรงศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายนรงศักดิ์เนี่ยบอกว่าเห็นประตูรถสิบล้อของผู้ตายเขาเปิดอยู่
ก็เลยไปดูใกล้ต้องการจะไปช่วยปิดประตูรถให้
เพราะปกติเนี่ยคือผู้ตายเขาชอบนอนอยู่ในรถนี่แหละ
กลางค่ำกลางคืนกลัวว่าเดี๋ยวยุงจะกัด
ช่วงนี้ก็หลายคนเป็นไข้เลือดออกด้วยอาจจะไปปิดประตูรถให้
ปรากฏว่าถือไฟฉายส่องเข้าไปดูใกล้ๆครับ
เห็นผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นเลือดอาบหัวแตก
ตกใจเลยครับเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

ผมก็นึกว่าแต่แกน่ะเมาเหล้านอน
กลัวยุงกัดผมเลยไปยืมไฟฉายยามมา
ผมก็ส่องไฟมาส่องไฟมาผมมาถึงนี่
ผมก็ส่องไปไปหาหัวรถ
ถ้าไม่มีใครพอผมสาดไฟลงด้านล่าง
ผมเห็นคนนอนผมก็ ร้องเรียกไอ้ยามมา

จะเป็นที่จัดวางอุปกรณ์ก่อสร้างสายไฟใต้ดิน
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่บริเวณนี้
ได้เพียงแค่เจ็ดวันเองประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ
เจ้าของรถสิบล้อในจ้างของผู้ตาย

บอกว่าผู้ตายเป็นลูกน้องที่มารับจ้างขับรถสิบล้อครับ

เมื่อตอนช่วงเช้าวันก่อนผู้ตายไปเบิกเงิน หนึ่งพัน บาท
เมียของนายจ้างบอกว่าโอ้โหทำไมวันนี้เบิกเยอะจังเลยล่ะ

แต่ผู้ตายบอกว่าเบิกห้าร้อยไม่พอใช้ครับเจ๊
และผู้ตายพอได้เงินเสร็จก็ออกไปปะยางรถครับ
จากนั้นเขายังแบ่งข้าวเหนียวไก่ทอด

พอกินเสร็จก็ขับสิบล้อออกไป
ส่วนตัวนายจ้างเองเนี่ยนะฮะเจ้าของรถสิบล้อ

แล้วก็มารู้ว่าอ้าวโชเฟอร์สิบล้อ
ที่มาขับรถให้เราเนี่ยกลายเป็นศพซะแล้ว

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
รถสิบล้อที่ผู้ตายขับก็ยังคงจอดอยู่ที่เดิมบริเวณนี้
ข้างรถยังมีรอยคราบเลือดของผู้ตายกองอยู่ที่พื้นดิน
เราได้ภาพหลักฐานสำคัญครับ
เป็นวงจรปิดตอนสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ศุกร์ สิบสาม ตุลาครับ
จะเห็นเพื่อนผู้ตายเดินทางมาส่งผู้ตาย
หน้าลานจอดรถก็คือเพื่อนกลุ่มนี้
ผู้ตายอยู่ในสภาพคล้ายกับคนเมา
ส่งเสร็จเพื่อนผู้ตายก็เดินออกมาตามปกติ
นี่นะฮะมีผู้ตายเดินไปกับเพื่อน
ขณะที่ผู้ตายเองจะเห็นว่ามีการยืนอยู่ข้างรถสักพักหนึ่ง
จากนั้นครับค่อยเดินไปเปิดประตูรถสิบล้อฝั่งคนขับ
นี่ฮะภาพอีกมุมหนึ่งนะเดินเข้าไปแล้วนั่นรถจอดอยู่ครับ
เพื่อนมาส่งผู้ตายเดินเข้าไปใกล้ๆรถแล้ว
เพื่อนก็เดินย้อนกลับออกมาหลังจากที่ส่งผู้ตายเสร็จเรียบร้อยถึงรถ

ทีมข่าวได้คุยกับนายจักรีเป็นพ่อค้าไก่ย่างใกล้กับที่เกิดเหตุครับ
บอกว่าวันนี้ผิดสังเกตมากเลยที่ผู้ตายเขาไม่ได้มาซื้อไก่ย่าง
เพราะปกติแล้วจะมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างทุกเช้าเลย
พอรู้จากชาวบ้านว่าอ้าวเขาตายแล้วเหรอเนี่ย ตกใจมากครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ยคนขับสิบล้อจะมาจอดที่ลานจอดตรงนั้นแหละ เป็นประจำ
กินนอนบนรถอาบน้ำที่วัดเพราะว่าใกล้ๆกันกับลานจอดก็จะเป็นวัดใช่ไหมครับ
แต่ไม่รู้ว่าช่วงหัวค่ำเขาไปกินเหล้ากับใครบ้าง
เพราะมักจะมีคนเดินทางเข้าออกมาหาผู้ตายอยู่บ่อย
พอดูจากแผลแล้วอย่างที่บอกว่าเอ๊ะมีหัวแตกด้วยเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้จริงว่าผู้ตายถูกทำร้ายหรือเปล่า
หรือว่าเมาแล้วหลับอยู่บนรถแล้วร่วงตกลงมาจากบนรถแล้วหัวแตกหรือไม่อย่างไร
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยครับ
เขามาส่งบอกมาส่งอะนะ ก็แค่นี้แหละไม่ได้คุยอะไรมากมาย แล้วเขาจะมีแบบเพื่อนมีอะไรที่มันแบบ อันนี้ไหม ไม่มีนะ อืมเขามาอยู่คนเดียวเนี่ยเห็นประมาณสองอาทิตย์น่ะ บอก บอกว่าอยู่ไหนอยู่คลองคลองไหนคลองเก้าหรือเปล่า
ในทางคดีครับตำรวจสภคลองหลวงที่ปทุมธานีตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยว่าผู้ตายถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเมาแล้วพัดร่วงตกลงมาจากรถบรรทุก

หัว แตกเลือดอาบแล้วก็ด้วยความเมาด้วยไง ค่ะ
คือหมดสติแล้วก็อาจจะ ยาวเลยครับ
เสียชีวิตเลยฮะแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้ง
ผลตรวจอย่างละเอียดนั้นต้องรอการชนะสูตรจากแพทย์นิติเวชนะครับ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานญาติมารับศพไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาครับ